พยาบาลทหารผ่านศึกถนนวิภาวดีมรังสิตกรุงเทพจนเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาห้าวันกู้ร่างเด็กขึ้นมาได้
สมภารบุญน้อยร้องไห้แทบขาดใจ
เมื่อสร้อยเพชรลูกสาววัยต่อแต่ที่หอบฮิ้วมาจากจังหวัดลบบุรี
มาขายแรงงานในเมืองกรุงกลับต้องประสบชะตากรรมไม่คาดคิด
ไปวันเกิดเหตุสมภารได้ฝากลูกสาวไว้กับพี่สาวของเธอเพื่อไปจ่ายตลาด
นั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอได้เห็นหน้าลูก
เมื่อสร้อยเพชรหายตัวไปทุกคนประดมตามหา
กระทั่งได้ยินเสียงของหนูน้อยร้องไห้แว่วออกมาจากรูเล็กของเสาเข็ม
แทบไม่น่าเชื่อหนูน้อยพลัดตกลงไป
รูเสาเข็มขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเพียงยี่สิบเซนติเมตร
เสาขนาด สิบสอง เมตร สองต้นความลึก ยี่สิบสี่ เมตร เท่าตึก แปด ชั้น
นาทีนั้นไม่มีใครรู้ว่าเด็กตกลงไปลึกแค่ไหน
มีเพียงเสียงร้องดังแว่วขึ้นมา
สายออกซิเจนถูกหย่อนลงไปเพื่อเพิ่มอากาศเป็นอันดับแรก
ก่อนใช้ตะขอเหล็กผูกติดกับเชือกหย่อนลงไป
สิ้นสุดที่ระยะ สิบสอง เมตร
ยังได้ยินเสียงเด็กร้องส่งสัญญาณชีวิต
แต่วัยเพียงขวบเศษยังไร้เดียงสาเกินไปที่จะช่วยเหลือตัวเอง

เจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจขุดดินรอบเสาเพื่อดึงเสาขึ้นมา

และหนำซ้ำฝนยังตกลงมา
ทำให้น้ำไหลลงรูของเสา
การนำร่างหนูน้อยขึ้นมายากยิ่งขึ้น

ทำงานแข่งกับเวลาตลอดทั้งวันทั้งคืน
ท่ามกลางไทยมุงนับพันคนที่คอยเอาใจช่วย
ขณะที่ผู้เป็นแม่เศร้าสลดคล้าย
รู้สึกว่าสร้อยเพชรลูกสาวของเธอจากไปแล้ว
เสาเข็มต้นแรกถูกถอนขึ้นมา
แต่ในรูเสากลับไม่พบร่างของเด็ก

พิชัยรัฐกุลรองนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น
รับปากจะนำร่างของหนูน้อยกลับสู่อ้อมอกแม่
ในที่สุด เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
พบร่างของเด็กน้อยติดคาเสาต้นที่สองลึกราวยี่สิบเมตร
ปิดฉากการกุ้มร่างหนูน้อยจากเสาเข็มมรณะ
นับเป็นภารกิจกู้ภัยครั้งประวัติศาสตร์
ตำรวจตั้งข้อหาบริษัทรับเหมา
กระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งมีโทษจำคุกสิบปี

เพราะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ช่วยเหลืออย่างเต็มที่แล้ว

พื้นที่ดังกล่าวปัจจุบันคืออาคารเวชศาสตร์ฟื้นฟู
และออโทปิดิกส์โรงพยาบาลทหารผ่านศึก
ใช้ประโยชน์ดูแลทหารผ่านการรบ
จากโศกนาฏกรรมสร้อยเพชรหนูน้อยเคราะห์ร้าย
โดยงานที่เกี่ยวข้องให้ความสำคัญกับเรื่อง
มาตรการความปลอดภัยในไซส์งานก่อสร้าง
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอย